มาดูการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจจราจรในพระราชดำริ
ในการช่วยเหลือดูแลประชาชนโดยเฉพาะคนที่ตั้งครัน
แล้วก็คลอดอยู่ตามเขาเรียกว่าขณะที่เดินทางไปโรงพยาบาล

เป็นเรื่องฉุกเฉินเมื่อวานนี้เรานำเสนอผู้หญิงคนหนึ่งที่คลอดออกมา
แล้วก็เราตั้งชื่อเรานะตั้งชื่อให้เขาว่าน้องฉุกเฉินนะฮะ
วันนี้มีผู้หญิงอีกหนึ่งรายนะครับ
ที่มีลักษณะของการตั้งคันแล้วก็นี่แหละครับ

ตำรวจจราจรในพระราชดำริก็รับแจ้งพบหญิงสาวรายหนึ่งขอความช่วยเหลือ
เพราะปวดท้องคลอดกระทันหันบริเวณถนนพระรามสี่
ก็นี่เลยนะนี่คือปฏิบัติการในการช่วยเหลือนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่ วินาทีที่ตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริกำลังเดินทางไปทำคลอดให้กับหญิงสาวรายนี้นะครับ
ภายในรถยนต์ Fortuner สีดำหมายเลขทะเบียน สี่กไก่รจุฬาหกสี่เจ็ดสอง กรุงเทพมหานคร
หลังได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุโครงการจราจรพระราชดำริว่า
มีหญิงสาวขอความช่วยเหลืออยู่บริเวณถนนเชื้อเพลิง
ใกล้กับจุดลงทางด่วนพระรามสี่ตรงนั้นนะจุดรถติดเลยนะคุณ

ซึ่งภายหลังจากเดินทางไปก็พบว่าเด็กได้คลอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
จึงดำเนินการช่วยทำคลอดฉุกเฉินโดยพบว่าเป็นทารกเพศชาย
หน้าตาเนี่ยนะครับน่ารักน่าเอ็นดูจริงนะฮะ
ส่วนคุณแม่ของเด็กก็มีสัญชาติลาวนะคุณ
อยู่ในอาการปลอดภัยเช่นเดียวกันนะครับ
คือปลอดภัยทั้งคุณแม่แล้วก็ทั้งคุณลูกนะครับ
ก่อนที่ตำรวจก็จะช่วยอำนวยการจราจร
นำคุณแม่แล้วก็คุณลูกส่งโรงพยาบาลตำรวจ
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ฝากท้องเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ
ก็นี่ก็เป็นช่วงของการ เปิดทางให้นะฮะเปิดทางให้นะครับ
เหตุฉุกเฉินแบบนี้พอมีคนมาช่วยให้สถานการณ์คลี่คลาย

ขอบคุณนะครับ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณตำรวจจราจรในพระราชดำริ
ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่เข้าใจแล้วก็หลีกทางให้
เปิดทางให้เขาไปถึงโรงพยาบาล
ทำให้หนึ่งชีวิตเกิดมาอย่างปลอดภัยนะคะ